ราย

เรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

หยุดเจ๊เป็นอะไรเป็นอะไรคะทำท่าอะไรอย่างนี้ทำไม

อ๋อนี่นี่ท่าภูมิใจของนาง

ภูมิใจมากเพราะอะไรรู้ไหมวันนี้เนี่ยเป็นวันที่กาวเนี่ย
สอดแสวงหาเชฟกระทะหล่อมานำเหนอทุกท่าน
แล้ววันนี้นี่นะเชฟของเราเนี่ยบอกว่าโอ้โห
แล้วก็เป็นทั้งโค้ชฟิตเนสเทรนเนอร์
กล้ามเขาเนี่ยนะกล้ามเขาเนี่ย

นี่ ยืนอยู่ด้วยกันตรงนี้
ไม่ต้องมาหมุบหมิบหมุบหมิบอะไร

มันมุมมิบมุมมิบ มุมมิบมุมมิบมุมมิบมุมมิบ มันเป็น กิริยายังไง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

ง่าย ง่ายๆใช้ น้ำหนักหรือไม่ใช้ก็ได้ คือ
เรายกศอกขึ้นมาครับ ให้ขนานกับพื้น
เสร็จแล้วเราเหยียดแขนโดยเราเกร็งกล้ามเนื้ออ่า

เราเราต้องไปสูงขนาดไหนอะเชฟแค่นี้พอ

อย่างนี้ได้ไหมเชฟ เชฟนี่

นี่ขนาดไม่ได้ใช้น้ำหนักเลยนะมันยังเกร็งเลยอะ

ทำแบบนี้เราจะทำประมาณสิบห้าครั้ง

ครับ ท่านโรตี โอ้

โดนเพื่อนนิดนึงนะคะนี่กาวเอง

ดีจังเลยเราได้ท่าง่ายซึ่งสามารถทำได้ที่บ้าน

ห้องครัวห้องน้ำห้องแขกห้องนอน

แม่บ้านที่เป็นแบบออฟฟิศอะไรก็ทำได้นะ

แต่ว่าวันนี้สิคะเมนูที่เชฟจะมาแสดงให้เราได้ดู

เมนูที่จะทำเนี่ยก็คือ

เฮ้ย เฮ้ยชื่อนี้ยังไม่เคยทานเลยอะ

เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเตรียมพร้อมไหม
ดีได้แต่พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมา

ปินั่นเอง เก่งอุ้ยจำแม่นมาก
เมื่อกี้กำลังจะมาสอบอยู่เลยอะ